คุณผู้ชมคะเราไปติดตามกันหน่อยค่ะสำหรับบอลลูนที่เราปล่อยขึ้นไป
เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่เราเกาะติดกันมาโดยตลอดนะคะณตอนนี้ถึงจุดไหนยังไงแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราไปติดตามการรายงานจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ค่ะ
กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับที่สนามของโรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก
จังหวัดสิงห์บุรีนะครับจุดที่ใช้ในการปล่อยบอลลูนขึ้นไปสู่ชั้นบรรยากาศนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์นะครับที่ทางไทยรัฐทีวีร่วมกับหลากหลายหน่วยงานเลยทีเดียวจัดขึ้น
เพื่อที่จะเชิญชวนคนไทยทุกคนครับร่วมกันน้อมรำลึกถึงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ในฐานะพระบิดาแห่งเทคโนโลยีของปวงชนชาวไทยครับ และตอนนี้ผมอยู่กับวิศวกรจาก ที เอส อาร์ อีกหนึ่งท่านนะครับ
คือคุณพลกฤษสุขเฉลิมนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาให้ข้อมูลนะครับสำหรับพิกัดของบอลลูนของเราที่ได้ปล่อยขึ้นไปตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะนี้เองครับบอลลูนของเราไปอยู่ที่จุดไหนแล้วเอ่ย

แล้วก็ความสูงเนี่ยตอนนี้ขึ้นไปที่ความสูงระดับ สิบแปด กิโลเมตรแล้ว นะครับครับ
แปด กิโลเมตรนี่คือเป็นระดับชั้นสตราโตสเฟียร์
สตาโตสเฟียร์ต้องบอกผู้ชมนิดหน่อยนะครับว่า
ชั้นนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นชั้นที่มีความสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ
ทำให้เราเนี่ยนะครับ ปลอดภัยจากโรคมะเร็งต่างๆนะครับ
ชั้นนี้ก็ถือว่าเป็นชั้นที่มีบรรยากาศค่อนข้างเสถียร
ท้องฟ้าค่อนข้างปลอดโปร่งนะครับเหมาะสำหรับการบินนะครับ
จุดนี้เองนะครับถ้าหากเราดูจากภาพที่ถ่ายจากกล้องที่ติดอยู่บนบอลลูนเนี่ยนะครับ
สังเกตนี่นะครับเป็นภาพที่เราจะสามารถมองเห็นผืนโลกของเรานะครับ
ภาพที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่าบอลลูนอยู่เหนือเมฆทุกก้อนของโลกใบนี้แล้วนะครับ
เราก็จะเห็นว่ามีชั้นบรรยากาศสีฟ้าๆคั่นระหว่างอวกาศและโลกอยู่ นะครับครับ
สีขาวคือเมฆและก็พื้นโลกนะครับ
จะเห็นว่าภาพภาพนี้ถ่ายเห็นตั้งแต่ภาคเหนือยันภาคใต้เลย นะครับ ครับ

บอลลูนเจออุณหภูมิลบถึงลบหกสิบองศาเซลเซียส ต่ำ มากๆ ครับอื ม ครับ
นี่คือล่าสุดณขณะนี้นะครับ
แน่นอนว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปบอลลูนนั้นก็จะลอยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ
คาดการณ์ว่าจะสามารถไปถึงจุดสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กิโลเมตรจากผืนแผ่นดินแห่งนี้นะครับ
และหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยนะครับบอลลูนก็จะแตกออก
สิ่งที่เราจะได้เห็นกันก็คือภาพวิวที่ระดับความสูง สามสิบ กิโลเมตร
ซึ่งเราจะได้ชมกันในค่ำคืนนี้ในช่วงข่าวของไทยรัฐนิวโชว์นะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดรวมไปถึงกิจกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
โรงเรียนไทยรัฐวิทยา ห้าสิบหก นะครับ
ตอนนี้ผมและทีมงานทั้งหมดขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ